ทุกผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์นี้หน่อย
สามีภรรยานะครับก็ขับรถกลับบ้านกัน
แล้วไปเฉียวชนกับรถของคุณลุงคนหนึ่ง
พอลงไปเคลียร์กันเนี่ยลุงแกชักปืนมาขู่นะฮะ
ถึงขั้นต้องแย่งปืนกันเลยนะครับ
ลุงอย่าใกล้ผม อยู่ห่างกันนะหนึ่งเมตร

ผมไม่มีอะไรแล้ว ตอนนี้อยู่แถวไหนอะเกม มามา
โหลค่ะพี่คะพอดีว่ามีการเฉียวชนรถอะค่ะแล้วคุณลุงแกมีปืนด้วยอะค่ะ
คือเห็นลุงแกเนี่ยเรี่ยวแรงก็คงจะสู้ไม่ไหวแล้วครับ

ในมือนั้นผู้ชายเสื้อฟ้านี่แย่งปืนมาได้แล้วนะครับ

สามีภรรยาคู่นี้นะฮะขับรถมาแล้วก็
เฉียวชนกับรถของคุณลุงนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยตรงนี้เนี่ย

ได้คุยกับคุณเกมกับคุณยุ้ยนะครับ
เขาบอกว่าเขาเป็นชาวกำแพงเพชรนะฮะ
บอกว่าเมื่อวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้ช่วงหกโมงเย็น
ขับรถกลับจากทำธุระที่กรุงเทพ
ที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นแถวพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับ
ไปเจอรถเก๋งคู่กรณีของคุณลุงคนนี้นี่แหละนะ
ขับมาด้านซ้ายปาดเข้ามาทางเลนขวา
ทำให้เบียดด้านข้างรถของเขาเสียหายนะครับ
ก็เลยจอดรถเพื่อจะเคลียร์กัน
ก็ไปคุยกับคู่กรณีนะฮะ
คุณเกมก็ลงไปแล้วก็ นี่ตรงนี้นะฮะ
ส่วนภรรยาคือคุณยุ้ยก็นั่งอยู่บนรถนะครับ
คุณเกมบอกพอลงไปคุยเนี่ย
ก็ไปถามลุงเรื่องใบขับขี่แล้วก็การขับขี่ต่าง

ลุงบอกมี ลุงบอกโอ๊ยแค่นี้ไม่มีอะไรหรอกคุยกันได้
หรือถ้าจะเรียกก็เรียกประกันได้เลย
จากนั้นคุณเกมก็มาโทรเรียกประกันนะฮะ
กำลังหาเบอร์โทรประกันอยู่ฝนเริ่มตกปล่อยลงมา
เปิดประตูค้นหาร่มในรถอยู่
อยู่ลุงเนี่ยบุกมาถึงตัวชักปืนขึ้นมาขู่
แล้วบอกต้องคุยกันแบบนี้ใช่ไหม
ต้องเจอปืนใช่ไหมถึงจะรู้เรื่อง
จังหวะนั้นนะคุณเกมบอกตั้งสติครับ
ฉวยจังหวะตอนที่ลุงเผลอแย่งปืนจากลุง

อยู่ดีลุงแกตะโกนบอกปืนไม่มีลูก
ที่เขาผมยกมือขอโทษแล้วก็ยกมือขึ้นเนี่ยครับ

เราอยู่ข้างๆอย่างนี้เลยอะเราก็แข็งลุงใจเย็นลุงใจเย็นเราก็บอก ใช่ทีนี้ บอกลุงใจเย็น

ช่วงแย่งก็เกิดเอ่อ เกิดการลุงแกบอ กว่ามันมีคลิปวิดีโออยู่นะ
ปืนไม่มีกระสุนอะไรอย่างนี้ ตะโกน

มีลูกไม่มีลูกก็แล้วแต่เนี่ยเอามาขู่เขาอย่างนี้ฮะ
เดี๋ยวต้องให้เขาตรวจสอบต่อว่าเออไอ้ที่กระเด็นออกมาเนี่ยเป็นกระสุนเป็นแม็กซ์แบบไหนอะไรอย่างไรนะครับ

เรื่องต้นตำรวจก็แจ้งข้อหากับลุงคนนี้นะฮะ

ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอลในร่างกายแล้วเมาแล้วขับ
แล้วก็เรื่องของอาวุธปืนด้วยปืนมีทะเบียนถูกต้องนะ
แต่พกมาแบบนี้แล้วเอามาใช้แบบนี้ไม่ได้นะครับผิดกฎหมายนะครับ